วันนี้เรื่องของโค้ชยะ

เรื่องการที่แฟนกีฬามาตำหนิการทำหน้าที่ของโค้ช

แต่วอเล็กบอลเนี่ยมันมีแต่มัน มันไม่แรงขนาดนี้

มันแรงตรงที่ว่าคือเรื่องของการตำหนิ

แต่มันมีเรื่องของการตำหนิค่อนข้างหนักหน่วง

การทำงานหนักของทั้งโค้ชแล้วก็นักกีฬา

หลายคนนะครับออกมาแอคชั่นลงสื่อโซเชียลมีเดียกัน

อย่างที่เราทราบกันนะครับในพันทิพย์ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้
สำหรับการทำงานของโค้ชยะนะครับ
นัทพลศรีสมุทรนาคผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิง
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียต้นเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็จากนั้นเนี่ยนักกีฬาหลายคนเนี่ย
แล้วจากนั้นแข่งรายการนี้ก็คว้าแชมป์ต่อเนื่องที่คาซักสถาน
แต่ก็จะไม่วายจะมีการถูกต่อว่าจากแฟน
แต่ว่าตอนนี้โคชยะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว

ก็เดินทางกลับมาเป็นการคว้าแชมป์ สี่รายการ

แล้วก็ไทยเดนมาร์คซุปเปอร์ลีก
ยังฟอร์มไม่ค่อยดีเพราะว่าต้องปรับตัว
แล้วก็การเดินทางที่ก็เหนื่อยเหมือนกัน

คือนักกีฬาเนี่ยทางสโมสรเนี่ยคือเขาอาจจะได้ลงเล่นลงซ้อม
ยี่สิบสาม แล้วก็อย่างวิลาวันอภิญพงศ์เนี่ย

ดังนั้นมันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจ

อย่างอัชราพรคงยศก็มีอาการบาดเจ็บติดมา
ก็ทำให้ทีมต้องปรับกันเกมต่อเกม

แล้วก็รอบชิงชนะเลิศสุดท้ายก็คว้าแชมป์ไปนะคะ

ซึ่งผู้เล่นต่างชาติสองคนที่มีความสำคัญในทีมเหมือนกันนะ
นั่นคือฟาตูดิอุสนะคะกับโคลอี้มาน

โคอี้เนี่ยก็ประกาศเลิกเล่นไปนะครับ
ส่วนฟาตูเนี่ยผู้เล่นทีมเซเนเก้านะครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะไปต่อยอดกับสโมสรอื่น
นะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันแหละบางทีเซ็นกันเนี่ยเต็มที่ก็สองปี
บางทีก็ปีต่อปีพวกผู้เล่นต่างชาติในเงินเดือนเขาก็แพงนะครับ

แล้วก็การเล่นสโมสรโลกซึ่งมันก็เป็นงานที่ยากกว่าสโมสรชิงแชมป์เอ

ชัชวอนโมกศรีนะครับที่ยืมตัวมาช่วยในรายการนี้มาจากโคราช
ก็พร้อมต้อนรับโอ้โหฝีมือแบบนี้เนี่ย

คือใครก็อยากได้เพราะว่าพัฒนาการทีมชาติมันเห็นได้ชัดจริง
แต่ว่ากระแสดราม่าซึ่งก็มีอย่างที่บอกกันว่ามีนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ออกมาโพสต์ให้กำลังใจโค้ชยะผ่านทางสื่อโซเชียลของตัวเองเลยนะคะ
ก็ไม่อยากจะให้แบบสื่อโซเชียลมาทำลายขวัญและกำลังใจของโค้ชเพราะว่าผูกพันกันมานาน
อย่างที่พิชชี่เวลาไปทำข่าวก็จะเห็นว่าโคชยะนี่ก็จะอยู่กับนักกีฬาตลอดนะ
ตั้งแต่ซ้อมฟิสเนสตอนเช้าจนถึงมาลงทีมตอนเย็นก็ยังอยู่ด้วยกัน

ดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องของความเข้าใจในระบบการเล่นมันก็ต่อยอดกับมันอยู่แล้ว
เพราะว่าจังหวะเมื่อบอลแรกไม่เข้ามันก็ต้องแก้ไขสถานการณ์

ปัจจัยนอกสนาม ซึ่งตามข่าวเนี่ยโค้ชยะก็ยืนยันว่าไม่ลาออกนะคะถ้าลาออกเนี่ยจะลาออกจากการตัดสินใจของตัวเองเท่านั้น
คิดจะลาออกเพราะการวิจารณ์ของโค้ชคีย์บอร์ดเขาก็บอกว่าทุกอย่างมันไม่มีทางสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างหรอกแต่ก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว

แต่ว่าคนรอบข้างก็บอกมาเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้บอกมากนะครับ ครับ
บอกว่าอย่าไปอ่านเลยอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ไม่
ไม่ได้สนใจอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่า กระแสรู้สึกมันมันมาเยอะ
เพื่อน รอบข้างเขาบอกมา
ก็เคยเจอมาแล้วครับเคยเจอมาแล้วตั้งแต่อยู่อยู่ยี่สามแล้ว
แล้วแล้วก็มาตรงนี้อีกนะครับ
แต่ว่า ในการโพสต์เนี่ยเราก็อยากให้เข้าใจนะครับอยากเข้าใจว่า
ว่ามันมันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ ตามที่เขาคิดนะครับ ตามที่เขาคิด
ก็อยากอยากให้ให้ทุกคนเข้าใจ
บางทีบางทีการโพสต์เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
เพราะเราไม่ได้บอกไม่ได้สื่อออกนะครับ
เจ็บอะไรหรือคนนี้เป็นอะไรป่วยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย

คือมีแล้วแบบเล่นไม่ได้เลยก็มี
คนที่ดูอยู่อาจจะไม่ทราบว่าทำไมเอ่อทำไมมันเล่นแล้วไม่ไม่เหมือนเดิม
ไม่ดีเหมือนเดิมก็อาจจะทำให้การดูแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ให้ติดขัด
ให้ดูแบบว่าไม่เหมือนกับที่ผ่านมา
อันนี้ก็มีส่วนนะครับมีส่วนหนึ่ง

ไม่ได้นะครับไม่งั้นเราเปิดเผยไปเนี่ยมันก็มันก็จะไม่ดี
นะครับ มันก็จะไม่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหาว่า ในเรื่องของแก้ตัวด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ตรงนี้เนี่ยความสามัคคีในทีมมันดีอยู่แล้ว

จะฝากอะไรถึงแฟนวอเล็กบอลเชิญเลยครับ

ก็อยากจะบอกเลยตรงนี้เลยนะครับ สื่อออกไปเลยว่า

มีประสบการณ์นะครับแต่ ว่า ครับ

ดีเหมือนเดิมก็อาจจะไม่เต็มร้อย

เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็เอ่อบางคนเนี่ย

บางสิ่งบางอย่างที่ที่

มากนะครับบางครั้งเนี่ย

ร้อยเลยก็ได้ถ้าเราจะให้กำลังใจนะครับ

นักกีฬาทุกคน
มองแล้วครับไม่มีใครสมบูรณ์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพราะว่า ทุกคนมีการบาดเจ็บส่วนที่ที่เขาเคยเจ็บมานะครับ
เล่นตั้งแต่ ไทยแลนด์ลีกนะครับแล้วก็ของเก่าอีกอะไรพวกนี้
มันทำให้ให้เกิดการที่เขาซ้อมไม่ต่อเนื่องฝึกซ้อมไม่ต่อเนื่อง
เพราะเขาต้องหยุด การป่วยพอพอพอบาดเจ็บพอบาดเจ็บเราซ้อมได้
หายแล้วก็ซ้อมได้พอซ้อมได้แป๊บนึงอ้าวเจ็บอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเราต้องพยายามหาคนที่สมบูรณ์ที่สุด
แล้วก็ พยายามเปลี่ยนถ่ายตัวอะไรพวกนี้บางจังหวะอะไรต่าง ค่ะ
ซึ่งอาจจะบางคนท้ายเกมอาจจะไม่ไม่ไหวแล้วเราก็เอาคนอื่นเข้าไปแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความสูงก็ไม่เท่ากัน
นะครับความ สูงเหมือนกันในเรื่องของการบล็อกเนี่ยเราเสียเปรียบแน่นอนครับ
ตอนนี้การบล็อกเสียเปรียบแน่นอนสำหรับคนที่ตัวเตี้ย นะครับ ที่เตี้ยกว่าเขาเนี่ย อันเนี้ยมันมันมันก็เหนื่อย
นะครับ ถ้าเขาบาดเจ็บด้วย แล้วตัวเล็กด้วยเนี่ยอย่างนี้ยิ่งอันตรายครับ
นะครับก็ก็ฝากฝาก ช่วย ช่วยเชียร์นะครับช่วยเชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็ช่วยเชียร์โค้ชด่วนด้วย
นะครับให้กำลังใจโค้ชด่วนเพราะว่ารู้สึกปีนี้รับเต็มๆก็คือเป็นถ่ายโค้ชออสเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็พยายามจะอยู่ช่วยนะครับโค้ชด่วนและก็ทีมให้ได้มากที่สุด
นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่ช่วยได้นะครับก็อย่างที่บอก คือ ในเรื่อง ของการทำหรือการ ค่ะค่ะ ค่ะ แข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยเรา
กำลังใจถือเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่านักกีฬาเล่นเต็มที่แล้ว

ก็เวลาแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นในแง่บวกแล้วกัน
ถือเป็นการติเพื่อก่อนักกีฬาจะได้มีกำลังใจ
จะได้โชว์ผลงานกันต่อไปเพราะว่าการแข่งขันกีฬา
ก็อย่างที่รู้กันมีแพ้มีชนะ
เอาละครับไปดูปฏิกิริยาของนักกีฬาที่เราได้เล่าให้ฟังนะครับ
ว่าเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างนะครับ

คือความคิดเห็นในการวิเคราะห์วิจารณ์สามารถทำได้

ไปใช้ถ้อยคำหยาบคายก็อยากให้เปิดใจให้กว้าง
คือบางเรื่องมันเอาไปเหมารวมกันแล้วไปด่าเขา
บางทีพอมันมีคนนึงเริ่มคนอื่นก็ต่อกันไป
บางทีการจุดประกายเนี่ยบางทีอารมณ์มันขึ้นแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่า

มันก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาหรือว่าไม่ได้มีใครไปตาม
เอาเรื่องเอาราวแต่จริงพอมันสนุกมือแล้วเนี่ย
บางครั้งเนี่ยมันบรรทอนกำลังใจของคนที่ไปอ่านนะครับ

คือจริงแล้วโค้ชยะแล้วก็นักกีฬาเองเนี่ย
ก็ยอมรับได้กับคำวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ข้อเสียคืออะไรเราก็อยากจะที่จะรู้ข้อเสียของพวกเรามาปรับปรุง
แต่บางคอมเมนต์คือเป็นคำที่แบบค่อนข้างรุนแรงแล้วก็หยาบคายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บางครั้งโค้ชยะเขาก็ไปอ่านเจอ
แล้วเขาก็เสียใจอะเนาะ

เพราะว่าจริงแล้วโค้ชยะก็อยู่กับวงการวอเล็กบอลเรามานาน
แล้วก็ต้องยอมรับในเรื่องของความสามารถของเขา

จริงก็เป็นเพราะโค้ดด้วยส่วนหนึ่ง
แต่ก็จริงแล้วก็เป็นเพราะนักกีฬาด้วย
เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้ทุกคนเปิดใจให้กว้าง
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคือใช้คำพูดที่สุภาพ
เพราะว่าจริงแล้วโค้ชย้ายเองเนี่ย ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว
แต่ขอแค่ให้เป็นคำที่ที่อ่านแล้วไม่ทำร้ายความรู้สึกอะไรอย่างนี้ค่ะ

นุสราต้อมคำอัชราพรคงยศมริกากันทอง
โค้ชยะแล้วก็แอบตัดเพาะแฟนวอเล็กบอลนิดนึง
คอมเมนต์กันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
นี่ก็เป็นความคิดเห็นจากนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยแล้วกัน
ซึ่งต่อจากนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามีการแข่งขันด้วยนะคะ

จากนั้นก็ต่อกันที่รายการมองเคลอที่สวิสเตอร์แลนด์
ในช่วงสัปดาห์หน้าก็ทำงานต่อเนื่อง

มันไม่ต่างกับฟุตบอลของนักเตะเมืองทองยูเต็ดที่
ร่างกายผมเหนื่อยล้ามากโปรแกรมมันเยอะจริงนะครับ